อย่างที่คุณเจนศักดิ์บอกในรายงานนะครับว่าหลังปีใหม่จะไม่มีการกินเนื้อสุนัขไป สาม เดือน
หลังจากนั้นก็จะกลับมากินกันใหม่นะครับ
แต่ว่าอาจจะไม่มากในเท่าช่วงก่อนปีใหม่
เพราะว่าการกินเนื้อสุนัขนั้นเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเวียดนาม

คุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาไปดูวิธีการประกอบอาหาร
รวมถึงความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังการกินเนื้อสุนัข
ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษาครับ
เพิงค้าที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอาคารสูงในย่านที่อยู่อาศัย
ห่างจากใจกลางกรุงฮานอยประมาณครึ่งชั่วโมงหลังนี้
คือร้านที่ใช้เนื้อสุนัขมาประกอบเป็นอาหาร
หน้าร้านมีป้ายข้อความว่าติ๊ดชอที่แปลว่าเนื้อสุนัข
และมีเนื้อสุนัขพร้อมปรุงวางขายอย่างชัดเจน
จากการสอบถามพบว่าเนื้อสุนัขสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง
โดยทางร้านได้แนะนำให้เรากินช้าช่อหรือเนื้อสุนัขปิ้ง
และเซียวเหมียนคือเนื้อสุนัขผัด
ซึ่งเป็นเมนูที่คนเวียดนามนิยมกินมากที่สุด
สมุนไพรถูกนำมาใช้เพื่อดับกลิ่น
พ่อครัวที่ทำอาหารจากเนื้อสุนัขมาไม่ต่ำกว่า สาม ปีบอกว่า
นี่คือวิธีการปรุงแบบทั่วไป
พ่อครัวบอกว่าแม้ร้านอาหารแต่ละแห่ง
จะมีเมนูจากเนื้อสุนัขที่ไม่เหมือนกัน
แต่ขั้นตอนการหมักและปรุงก็ไม่ต่างไปจากนี้มากนัก
ซึ่งสุนัขแต่ละตัวสามารถนำมาทำอาหารได้แทบทุกส่วน
โดยเนื้อช่วงท้องจะนำมาใช้ในเมนูย่าง

และส่วนขาตั้งแต่ช่วงน่องก็มักจะนำมาอบ
ขณะที่ส่วนที่เป็นกระดูกตั้งแต่หัว ซี่โครง
และกระดูกส่วนอื่นก็จะนำไปทำเป็นแกงหน่อไม้
เลือดจะนำไปใช้ปรุงร่วมกับเนื้อสุนัข
และส่วนไส้ก็จะนำไปใช้ประกอบอาหารคล้ายเป็นไส้อั่ว
โดยสุนัขหนึ่งตัวเมื่อผ่านกระบวนการ

ขายทั้งตัวราคาจะขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
โดยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันถึงสามพัน บาทต่อตัว
ขณะที่ถ้านำมาปรุงเป็นอาหารแล้ว
มูลค่าของเนื้อสุนัขหนึ่งตัวอาจเพิ่มสูงถึง สองถึงสาม เท่า
ตามปกติแล้วร้านอาหารแห่งนี้จะขายเนื้อสุนัขตลอดทั้งปี
แต่จะขายดีในช่วงปลายเดือน
โดยเฉพาะในเดือนสุดท้ายของปีตามปฏิทินดั้งเดิม
ซึ่งใกล้เคียงกับปฏิทินจีน
โดยจะอยู่ที่ประมาณเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์
ที่อาจขายได้มากที่สุดถึงวันละนับสิบสิบตัว
รองศาสตราจารย์ดรเหงียงเตืองลาย
อาจารย์ประจำภาควิชาตะวันออกศึกษา
วิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์
มหาวิทยาลัยแห่งชาติฮานอยบอกว่า
แต่เดิมชาวเวียดนามไม่กินเนื้อสุนัข
แต่สุนัขเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม
ที่ต้องฆ่าเพื่อเส้นไหว้ผี
และการกินเนื้อสุนัขก็เป็นเรื่องที่ต้องปกปิดในยุคนั้น
จนกระทั่งเริ่มได้รับความนิยมในเวลาต่อมา
ขณะเดียวกันก็มีความเชื่อว่า

มนุษย์ต้องรับประทานเพื่อคลายความทุกข์

ถ้าอยากให้ความความทุกข์
แล้วก็เรื่องไม่โชคดีอะไรที่เขาเจอนะ
ก็หายไป เขาจะต้องทานเนื้อ เนื้อสุนัข
เพราะว่าทานเนื้อสุนัขเหมือนก็ทำให้
ความทุกข์มันมันหายไป

ค่านิยมการรับประทานเนื้อสุนัขนั้น

แต่คนในภาคเหนือจะมีความนิยมมากที่สุด
เพราะเป็นวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ขณะที่ภาคอื่นนั้นส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่อบพยพ
จากภาคเหนือของประเทศมากกว่า